มาต่อที่คุณหมอสาวคนนี้ใจกล้ามาก
บุกเข้าไปคลินิกเอกชนที่ไปทำงานด้วย
เพราะว่าคลินิกนี้ค้างค่าเขาเรียกว่าค่าเข้าเวร

พอบุกเข้าไปโดนถามเป็นหมอจริงหรือเปล่า
แถมเอาด้ามล่มมาฟาดมาที่ตัวเธอด้วย
เธอก็บาดเจ็บด้วยไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ไปไล่ใครบอกว่าออกไปไม่มีมารยาทเอาของไปให้กินแล้วพูดไม่มีมารยาทออกไป ติดค่าเวรอยู่สองหมื่นสี่ไม่ยอมจ่ายนี่คืออะไรคะ ค้างกับคุณนั่นแหละค่ะ ค้างกับใคร อะเนี่ย เป็นหมอจริงๆหรือเปล่า เอาถามหามารยาทก่อน ค่ะ คุณก็ไม่มีมารยาทเหมือนกัน มารยาทอะไรถามหามารยาทก่อน ทำงานที่อื่นเป็นยังไง เขียนสัญญาหนังสือจ้างงานไหมมีอะไร
ต้องวางเช็คไหมมีเวลาที่โฮเงินหรืออะไรไหม

ทำงานกับใครเซ็นเอกสารกับใครไม่ได้ทำงานกับผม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

คลิปคุณผู้ชายในภาพเนี่ยนะฮะเขาเคยทำงานที่นี่
คลินิกนี้อยู่ที่เขตวัฒนากรุงเทพ
แล้วค้างค่าเวรเขาตั้งแต่เดือนเมษายนหกสี่นับรวมแล้ว เจ็ดแปด เดือน

ผู้ชายในภาพเป็นเจ้าของคลินิกแต่ถูกไล่
หมอจริงป่ะเนี่ยมีมารยาทไหมเนี่ย
ไม่รู้จากการวางบินการวางเช็คการโฮเงินเหรอ
แต่ว่าก็มันเจ็ดแปดเดือนแล้วมันไม่ได้ก็ต้องไปทวงนะฮะ
ผู้ชายเสื้อขาวตอนแรกบอกไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวจะเอาด้ามซ่วมมาตีนะ

ไล่คุณหมอออกจากทางคลินิกคุณหมอก็ร้องด้วยความแบบโดนตีเข้าไป
ถูกด้ามร่มฟาดจนล่มงอ
ครับถึงแม้จะตะโกนให้คนช่วยแต่ว่าในคลินิกไม่มีคนเลย
สุดท้ายก็ต้องออกมาเธอก็โดนตีไปเธอก็ถ่ายคลิปไปด้วย
เอาคลิปนี้เผยแพร่ไปแน่นอนนะฮะ
ชาวเน็ตทั้งเป็นคนทั่วไปแล้วก็คุณหมอด้วยกัน

อยากจะให้เอาเรื่องเจ้าของคลินิกอย่างถึงที่สุด

ทีมข่าวสอบถามเพิ่มเติมไปยังคุณหมอรายนี้บอกว่า
เรื่องที่เห็นในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุการณ์เธอบาดเจ็บนะเพราะถูกด้ามร่มฟาด
แสกหน้าเลยนะคิ้วแดงเลยนะแขนก็เจ็บ
แม้ว่าล่าสุดเนี่ยทางคลินิกจะยอมจ่ายเงินให้ครบแล้วก็ตาม
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามมาคือเขาโดนทำร้ายร่างกาย
ก็ต้องเอาเรื่องต่อกับคดีทำร้ายร่างกาย นะคุณหมอแจ้งความแล้ว ครับ
แต่ผ่านมาหลายเดือนตั้งแต่ตุลาเนี่ยมาถึงเนี่ยธันวามกรา
ยังไม่คืบหน้านะฮะล่าสุดเราโทรศัพท์ไปสอบถามทางคลินิก
ปลายสายให้คำตอบอย่างไรไปฟังครับ
คุณ คะ ครับจากไหนครับ อ่าหนูภัทรวรินทร์
นักข่าวจากไทยรัฐทีวีค่ะ อะไรคะคือไทยรัฐทีวีแล้ว ค่ะ พี่คะ
พอดีว่าทีมข่าวอยากจะรบกวนสอบถามอะค่ะ
พี่พอดีเอ่อเห็นคลิปในโซเชียลเผยแพร่กันนะคะ พี่เกี่ยวกับคดี
อะไรคือไทยรัฐทีวีเหรอครับ เอ่อนักข่าวไทยรัฐทีวี
ไม่รู้จักไทยรัฐทีวีครับ รู้จักแต่ช่องฟรีทีวีที่ดัง ๆ สามารถ
สิบเก้า ดอทออนไลน์ครับ โทษนะครับ ครับครับ อ๋อค่ะ เออ
ตกลงไม่ได้คำตอบ ไม่ได้คำตอบได้แค่ถามกลับว่าอะไรคือไทยรัฐทีวี
นักข่าวของเราก็พยายามยิงคำถามยิงคำถามนะคือน้องนักข่าวมาเล่าให้ฟัง
บอกว่าหนูก็พยายามยิงคำถามนะพี่แต่เนี่ยเขาก็ไม่ตอบเขาบ่ายเบียงไปนู่นไปนี่

สุดท้ายเรายังไม่ได้คำตอบจากอีกฝากฝั่งหนึ่งว่าจริงเท็จแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไร
แต่เราก็เปิดโอกาสให้เขาชี้แจงนะ
คือที่เราโทรไปถามเราก็อยากให้เขาชี้แจงไง
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณจะว่ายังไงบ้าง
เพราะว่ามันเป็นกระแสโซเชียลร้อนอยู่ในโซเชียลนี้
เราก็อยากจะฟังความทางฝั่งคลินิกด้วยแหละนะฮะ
ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายเพราะว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์สาเหตุอื่นที่เราไม่ทราบก็ได้นะครับ

แต่ว่าก็ดำเนินคดีเรื่องของข้อหาทำร้ายร่างกายต่อกับทางด้านของผู้ชายในภาพ
คุณผู้ชมเข้ามาชมข่าวนี้กันเยอะมากเลยนะฮะ
นี่บอกว่าไปอยู่ที่ไหนมาไม่รู้จักไทยรัฐทีวีเขาดังจะตาย